เอาล่ะมาในช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวเรื่องเล่าตำนาน

เนี่ยหลอกจนปลากระโดดขึ้นมาเลยทีเดียว
คุณน่ะหลอกฉันตอนนี้ ยังไง

ไม่ได้มาหลอกคนนะจ๊ะแต่ว่ามาหลอกปลาครับ

หลอกให้ปลากระโดดขึ้นมาบนเรือในเวลากลางค่ำกลางคืนอย่างที่เห็นครับ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่โบราณแล้ว
ไปถามคนนี้ครับนายสนอนะครับก็เล่าว่า
สืบทอดวิธีการทำเรือผีหลอกมาจากรุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อ
เดิมที่เนี่ยเรือแบบเป็นไม้
ปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นมาหน่อย
เป็นเรือที่ทำมาจากสแตนเลส
วิธีการก็คือจะติดตั้งกระดานไม้
ทาด้วยสีขาวที่มีความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร

เวลาแล่นเรือไปก็หลอกให้ปลามันโต๊ะใจกระโดดขึ้นมาบนเรือ
โดยไม่ต้องไปตกปลาไม่ต้องไปใช้แหหวาน
ง่ายนิดเดียวถูกต้องเป็นวิธีแบบ
สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ
บนเรือก็จะต้องมีตะข่ายดักปลาเอาไว้
เพื่อเวลามันกระโดดจะได้ไม่ข้ามเรือไป

กระโดดมาปุ๊บติดตะข่ายปั๊บล่วงโละลงบนเรือ
แบบนี้แหละครับดิ้นแดวแบบนี้แหละโอ้โห
เขาบอกว่าคืนคืนนึงนะออกไปจับปลาแบบนี้เนี่ย

จะมีรายได้นะครับประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ

ตอนนี้เขานำเสนอให้คุณลุงสนอเนี่ย
ร่วมเป็นปราศด้านการประมงพื้นบ้าน
แล้วก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาการหาปลาด้วยเรือผีหลอก
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่หาชมได้ยากนะ

ใครที่อยู่แถวนั้นขับเรือผีหลอกแบบนี้

ไปหลอกคนขับไปลำเดียวเนี่ย

อันนั้นนะคะวิ่งเลยค่ะ
ครับนี่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับศัยศาสตร์แต่อย่างใด

เป็นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่จับปลาแบบนี้
อาชีพของชาวบ้านเขานะคะได้ปลามาแล้วก็นำไปขายต่อยอดสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะครับ